เดี๋ยวพามาดูแก๊งมะหมากันหน่อย

เปลี่ยนอารมณ์เดี๋ยวก่อนถามก่อนคุณเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรคะ?

โอ้โหปีนหน้าเลยอะ

ธรรมดาค่ะถ้าเจอแก๊งมะหมาสามตัวนี้

คดีเก่าเมื่อวานยังไม่เคลียร์กันเลยนะ
ยังจับใครมือใครดมปากใครดมไม่ได้เลย
มาสร้างใหม่อีกแล้วโซฟา

พ่อจะซื้อกล้องมาติดแล้ว ดีเปล่า

อันนี้คืออยู่ในชั้นสอบสวน

คือผมว่าทั้งสามคนเป็นจำเลย
ตัวไหม ทั้งสามตัวเพราะว่าน่าจะร่วมมือกันกับการก่อเหตุครั้งนี้
ใช่แล้วคุณเห็นหน้าของแต่ละตัวไหม
ตัวกลางนี่คือตัวแข็งทื่อใช่ไหมอืม เออ
ความน่ารักของมันแก๊งว่าหมาสามตัวต่างขนาดต่างสายพันธุ์
แต่ดูจะรักกันดีค่ะเพราะไม่มีใครโทษใคร เออ

ตัวกลางนี่นะไอ้เจ้าพันธุ์พิสุที่นิ่งที่คุณชอบอะ

โอ้โหกัดโซฟากระจุยขาดคุณดูข้างหลังดิ
เนี่ย แล้วอย่างที่เจ้าของบอก
แหมมาสอบสวนกันหน่อยแน่คดีเก่าไงยังไม่จางอะนะ

โอ้โหนั่งนิ่งเหมือนรู้ว่าตัวเองทำความผิด
เจ้าของไม่อยู่บ้านแม่เล่นกันซะสนุกสนาน
กัดจนเละค่ะโซฟาไม่มีชิ้นดี
เจ้าของบอกหูยกุมขมับเลยทีเดียวค่ะ
ก็แน่นอนมันก็เลยเป็นคลิปภาพแบบนี้ว่าเรียกมาสอบสวน

คุณบ้านผมก็เป็น

สุดท้ายค่ะจำเลยทั้งสามถูกขังรวมไปค่ะ

เหมือนที่ปุ้ยบอกต้องทำรงวินัยหน่อย

แล้วพอมันอยู่หลายตัวเนี่ยมันจะช่วยกันทำแบบนี้

สามัคคีคือพลังมันก็รู้เหมือนรู้จักเหมือนกันคำนี้นะคะ